เกิดขึ้นที่บุรีรำนะฮะ อย่างที่เห็นนะน้องผู้หญิงคนนี้
ขี่จักรยานยนต์มาแถวบ้านนะฮะร้านค้าแถวบ้านมาซื้อของ
กำลังจะกลับแล้ว จักรยานยนต์พ่วงข้างซาเล้งพุ่งมาซัดเสยเข้าไปอย่างแรงนะฮะ
แล้วก็ไม่ต้องสืบอะไรมากนะครับ สองคนนี้เมาฮะ เมาแล้วขี่
โชคดีเหลือเกินที่น้องบาดเจ็บแต่ไม่เจ็บหนักไม่เป็นอะไรมาก
คือจังหวัดตรงนี้ผม เนี่ย คือเชื่อว่า ไอ้จักรยานยนต์ของน้องผู้หญิงเองอะก็จะบังร่างน้องเอาไว้ด้วย
แต่ช่วงถลายไปเนี่ย บางคนบอกถ้าเป็นรถใหญ่นะ เป็นรถเก๋ง

หรือเป็นรถที่มันใหญ่กว่านี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
โอ้โหโชคดีจริงที่ไม่เป็นอะไรมาก
ร้านขายของชำในพื้นที่ตะบนโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะครับ

จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากที่ ชาวบ้านเขาแจ้งเหตุไป

คนที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมา
คือมาถึงก็เสถลายมาทางฝั่งซ้ายของถนนเลยนะครับ

คือลุกขึ้นมาได้เจ็บไม่มากนัก
ชาวบ้านก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

แต่ แบบอกสั่นขวัญขวัญหายไปเลยอะแบบ
น้องนี่น้องลุกขึ้นมาได้เห็นไหมฮะ ลุกได้ค่ะ

แต่ว่าตกใจเลยแบบตัวสั่นเลย
คือหลายคนก็เลยคอมเมนต์กันพอเห็นคลิปนี้บอก
ไอ้เมาแล้วขับเนี่ย เอาโทษให้มันหนักกว่านี้ได้ไหม

หรือให้มันแบบเอายังไงให้มันรู้สึกเข็ดหลาบกันมากกว่านี้ได้ไหม
ใช่ต่อให้เป็นซาเล้งอะไรก็ตามอะ
แล้วขับมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ